หกนาฬิกา๔๕นาทีนะคะกลับมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียลคุณผู้ชมยังคงส่งข้อความมาคุยกันได้นะคะผ่านทางไลน์ไทยรัฐออฟฟิตเชียลแล้วก็ทางเฟซบุ๊กไลฟ์ดูเราได้สดเลยนะคะตั้งแต่เริ่มต้นรายการ๖โมงเช้าส่งข้อความมาเยอะเลยส่วนใหญ่ก็บอกรักแม่แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นในแต่ละประเด็นข่
นะคะ ข่าวหลากหลายที่ต้องทั้งตรวจสอบแล้วก็ติดตามกันต่อเหมือนข่าวนี้นะคะ ข่าวแรกที่เป็นคลิปแชร์กันมากบนโลกโซเชียลเลย เขาเป็นคลิปที่มีชายหนุ่มคนหนึ่งเขาลองของค่ะ เอาปืนเนี่ยยิงไปที่ขุนพันธ์ปี ห้าเก้า สองนัดแรกเอ๊ะยิงไปที่พานไม่สามารถยิงโดนนะคะ พอเจาะไปที่อื่นปุ๊บ ปืนกระสุนลั่นทันที เพราะฉะนั้นไปดูคลิป
โอ้ยยยยยย
ก็เหมือนกับเขาว่ากันว่าเครื่องรางของขลังเนี่ยฟันไม่เข้ายิงไม่ออกแล้วเนี่ยเหมือนตอนยิงไปที่เครื่องรางเหมือนยิงไม่ออกอ่ะมันยิงไม่ได้เหมือนเหมือนกระสุนขัดลำกล้องใช่นะคะคลิปนี้ก็กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียลกันเลยค่ะเป็นอาวุธปืนออโตเมติกนะคะชายคนนี้เนี่ยเขาได้ทดลองยิงอันนี้เป็นคร

ขับไกล ปรากฏว่ากระสุนลั่นโป้งทำงานปกติได้ยินเสียงปัง พอไปยิงจ่อไปที่น้ำนะคะ คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้งาน Facebook รายหนึ่ง ซึ่งก็ถูกแชร์ในเพจดังหลายเพจค่ะ ระบุว่าลองของขุนพันธ์ห้าเก้า ปืนยิงไม่ออกสาธุ ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย บางความเห็นเนี่ยเมื่อดูคลิปแล้วก็เกิด

บางคนก็บอกว่าบางวิธีง่ายๆแบบนี้เนี่ยเอาลูกปืนไปแช่น้ำก็ได้ แล้วก็นำมาใส่เรียงในแมกกาซีนก็ยิงไม่ออกแล้วนะคะ อืม
กรณีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจริงๆเคยนำเสนอไปแล้วนะคะ
เทคนิคการทำกระสุนด้าน รายงานพิเศษชุดเหล็กไหลค่ะ
โดยนายมนตรีตันใจซื่อผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธปืน
ก็ได้อธิบายหลักการทางวิทยาศาสตร์
ระบุว่าหลักการสำคัญนั้นอยู่ที่การดัดแปลงแก๊ปบริเวณท้ายกระสุน
วิธีก็คือนำกระสุนออกมาถอดหัวออก
ด้วยการเคาะกับพื้น สองถึงสาม ครั้ง แล้วก็เทดินปืนทิ้งไปค่ะ
จากนั้นเนี่ยนำปลอกกระสุนไปแช่ในน้ำซึ่งจะทำให้แก๊ปไม่ทำงาน
เสร็จแล้วก็นำดินใส่กลับเข้าไปในหัวกระสุน
เท่านี้กระสุนก็จะไม่ทำงานค่ะ
ซึ่งวิธีการนี้ก็มักใช้กันในกลุ่มผู้ทดลองเครื่องรางของขลัง
เมื่อยิงไม่เข้าแน่นอนล่ะทันทีเครื่องรางของขลังนั้นๆก็จะเพิ่มมูลค่านะคะ
จากนี้ถ้าสังเกตจากภายนอกก็จะดูไม่ออกว่ากระสุนนัดนี้ได้ผ่านการดัดแปลงมาก่อน
ดังนั้นควรระมัดระวังกลุ่มมิจฉาชีพที่อาจแฝงตัวมา
และใช้วิธีการนี้หลอกลวงประชาชนด้วยนะคะ
แปลว่าเขามีวิธีของเขาอยู่ไทยรัฐทีวีก็เคยนำเสนอไปแล้วเหมือน
ย้อนดูได้นะใน ยูทูบ ชุดเหล็กไหลเนี่ยเรานำเสนอกันรู้สึกว่าจะหนึ่งสัปดาห์เต็มเลย
ทางรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ นะคะ ติดตามกันได้นะคะ